อีกหนึ่งเรื่องค่ะเหตุการณ์เวลาจะไปขึ้นเครื่อง
จะตกเครื่องแล้วเป็นวิธีที่ใจเรา

วิ่งกันขาลากเลยพูดคำนี้
ไปดูกันว่าชายคนนี้เขาทำยังไงค่ะคุณผู้ชม
ปกติเราก็วิ่งกันก่อนเข้า gate ใช่ไหมคะ อันนี้ นั่นน่ะสิ นี่เครื่องบินหรือรถเมล์ นี่กระโดดลงมาจากงวง
จารณ์กันมากหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมก่อนไม่ใช่เหตุการณ์ในประเทศไทยนะคะ
เขาพยายามที่จะกระโดดลงจากสะพานเทียบเครื่องบินความสูงประมาณสองเมตร
แล้วก็วิ่งไล่ตามเครื่องบินที่เพิ่งถูกรถดันออกไป

เหตุการณ์ครั้งนี้นี่แหละก็สงสัยแบบพี่มิ้ว
เอ๊ะทำไมมาตรการรักษาความปลอดภัยของสนามบินแห่งนี้
ปล่อยให้ชายรายนี้วิ่งมาแบบนี้ได้แล้วชาวเน็ตก็มองว่า
พฤติกรรมของผู้โดยสารรายนี้เป็นการบุกรุกที่ค่อนข้างอันตราย
ถ้าเป็นผู้ไม่หวังดีเนี่ยอาจเกิดเหตุอันตรายที่คาดไม่ถึงได้นะคะ
แต่ก็ไม่มีรายงานออกมาค่ะว่าสุดท้ายแล้วผู้โดยสารหนุ่มคนนี้
ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีหรือว่าได้ขึ้นเครื่องสมใจนะคะ
ทั้งนี้ตามปกติแล้วสายการบินทั่วไปมีสิทธิ์ปฏิเสธผู้โดยสาร
ที่ไม่มาแสดงตัวบริเวณประตูทางออกขึ้นเครื่องบินตามเวลาที่กำหนดค่ะ
แม้ว่าผู้โดยสารคนดังกล่าวจะผ่านขั้นตอนการตรวจบัตรโดยสารมาแล้วก็ตาม
โดยเวลาที่ประตูจะปิดก่อนเครื่องออกของแต่ละสายการบินจะแตกต่างกันไปนะคะ
แต่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีค่ะ
โอ้ยแบบนี้ก็เกินไปมันอันตราย

ซักซ้อมกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าช่วงวันหยุดนี่ก็ใกล้วันแม่แล้วนะคะ
หลายคนอาจจะแพลนที่จะพาคุณแม่ไปเที่ยวต่างก็เผื่อเวลา

คุณคะ วิ่งตาม เครื่องบินมันผิดปกติมนุษย์ไปไหมคะ?วิ่งที่ อื่น
ไม่มีใครเขาทำกันนะคะ

คือมีปัญหาเรื่องของกระเป๋าที่จะส่งชิปตามมาทีหลัง
แล้วทางแอร์เขาก็แบบลงมาตามถึงที่

คือพอขึ้นตรงรถที่จะส่งต่อไปที่งวงชันได้

ก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะว่าหายใจไม่ทัน
แล้วต้องวิ่งทำให้พอกลับมาเมืองไทยปุ๊บ
นึกในใจว่าดิฉันต้องออกกำลังกาย อืม
เพราะไม่รู้ว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้น
ดิฉันอาจจะต้องวิ่งโดยไม่รู้ตัว

ไปก่อน บอก บอกให้รอด้วย บอกให้รอด้วย
เพื่อนก็บอกฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
บอกเครื่องรอฉันด้วย ไม่ไหวแล้วนะคะ

อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่คอขาดบาดตายนะ